ไหนก็มาสายทางกินไปแล้วใช่ไหมเราจะพาคุณผู้ชมไปกินกันให้อิ่มน้ำสำราญเลยนะคะ
แวะไปเที่ยวคาเฟ่ก่อนเลยดีกว่านะคะกับร้านนี้เก๋ๆชิคๆที่จังหวัดสุรินทร์พร้อมแล้ว
ปักหมุดไปพร้อมกันในช่วง ตลอดกิน
เริ่มต้นมาเลยค่ะคุณผู้ชมพาไปแบบจิบกาแฟเป็นแบบออเดอร์เรียบน้ำย่อยกันก่อน
ออเดิฟเล็กนะคะ แล้วบรรยากาศวิวทิวทัศน์เขาสวยมาก
บ้านเขาสวยอะ นะคะออกแบบคือเป็นสไตล์ยุโรปคันทรีไหมยังไง
คันทรี่คัน เนอะสวยงามจริงๆค่ะที่นี่คือณัฐชาคาเฟ่หนึ่งเก้าเก้าแปด
นะคะตั้งอยู่ที่หมู่เก้าตำบลไผ่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
เขากำลังแบบว่าเริ่มปลูกเลยนะนาเนี่ยไอ้นาข้าวอะ

จะขึ้น กำลังเตรียมละหน้าหน้าน้ำแล้วไงหน้าฝน
เป็นช่วงที่ออกรวงออกมาผมว่าสวยเลยแหละ
เขียวขจีแล้วบางทีถึงช่วงเวลาที่ถึงเกี่ยวข้าวอะ
มันจะเหลืองเลย มันสวยงามทุกฤดูกาลว่าอย่างนั้นเถอะ
ก็คือบรรยากาศดูอุ่นสบายตา
พอเราเข้าไปเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับถูกโอบกอดด้วยไออุ่น
จะรู้สึกสบายแล้วคุณดูบรรยากาศค่ะ
ชาวนากำลังดำนาไปด้วยเหมือนกัน
แล้วไม่แค่นั้นนะคะทางร้านกำลังนำพันไม้ต่างมาตกแต่งสร้างความสวยงาม
แล้วก็ได้ชมบรรยากาศการดำนาของชาวบ้านไปด้วย
จากนี้แล้วค่ะมาดูไฮไลท์เรื่องของเมนูกันหน่อย
เมนูเครื่องดื่มและอาหารของคาเฟ่แห่งนี้เด็ด
เด็ดไม่แพ้กับบรรยากาศร้านเลยค่ะ ครับ
ถ้าใครมาที่ร้านแห่งนี้จะต้องสั่ง

พิซซ่าเหรอ นี่พิซซ่าค่ะพิซซ่าก็มีหลากหลายหน้านะ
สดวันต่อวันแล้วทานคู่กับกาแฟ
น่าทาน
เพราะฉะนั้นเราบอกไว้เลยนะคะว่าถ้าใครนะ
อยู่ใกล้สุรินทร์หรือมีโอกาสผ่านไปผ่านมา
คุณเห็นบรรยากาศแบบนี้ดิฉันว่าคุณอดใจไม่ได้แน่นอน
แวะค่ะเพราะทางร้านเขามีบริการ

นี่ ขอใช้ศัพท์วัยรุ่นแล้วดูบรรยากาศข้าง

แล้วมันเก๋ไปด้วยเก๋ด้วยหรูด้วย
ดูสุขสบายดูโอ้โหน่าไปถ่ายรูปจริง
ราคาร้อยปลาย

ต้นดิฉันเชื่อว่าจับต้องได้
ยิ่งช่วงนี้รัฐบาลมีโครงการเราเที่ยวด้วยกัน

เบอร์ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก เก้า ห้า สาม สอง สอง เก้า ค่ะ